หลายวันก่อนเรานำเสนอข่าวบอกว่า
มีสามีภรรยาคู่หนึ่งเขาไปที่ห้างแห่งหนึ่งที่จังหวัดปฐุมธานี
แล้วปรากฏว่าเขารวบข้าวของแล้วเอาขยะในรถไปทิ้ง

นำเงินหมื่นกว่าบาทซึ่งเป็นเงินค่าเทอมลูกไปทิ้งด้วย
และปรากฏว่ากล้องวงจรปิดของห้างจับภาพได้อย่างชัดเจน

เก็บเงินหมื่นของเขาออกจากถังขยะ

เพราะว่าล่าสุดเนี่ยตำรวจสามารถติดตาม
ตัวคนที่นำเงินของเขาไปได้แล้วนะคะ
และเจ้าของเงินก็ได้รับเงินคืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
เจ้าของเงินก็คือนายพิสันแสงจันทร์ค่ะ
คนนี้แหละค่ะที่เผลอทิ้งเงินหมื่นลงในถังขยะ
วันนี้ตำรวจสพเมืองปฐุมธานีนะคะ
หลังจากที่ได้ประสานจากเจ้าหน้าที่
ก็บอกว่าให้มารับเงินจำนวนหนึ่งหมื่นบาทคืน
หลังจากที่ผู้ชายในคลิปนั่นแหละเอามาคืน
คุณพิสันบอกว่าวันนี้ตอนที่ประชุมอยู่
จู่ก็มีตำรวจค่ะโทรศัพท์มาบอกว่า
ให้มารับเงินคืนนะซึ่งโอ้โหพอรู้แบบนี้นะ
ใจชื้นขึ้นมาเลยค่ะเพราะว่าเงินเป็นเงินค่าเทอมลูกนะ
เขาบอกว่ารู้สึกดีใจมากทั้งตัวเองแล้วก็ภรรยานะคะ
จริงแล้วตัวเขาเองอยากเจอกับคนที่นำเงินมาคืนนะ
เพราะหวังว่าจะขอบคุณไม่ได้คิดติดใจเรื่อง

อยากจะขอบคุณแล้วก็ขอบคุณทุกฝ่ายด้วย
ที่ให้การช่วยเหลือจนได้เงินก้อนนี้กลับมาคืน

เป็นเงินค่าเทิมลูกแล้วได้คืนครบทุกบาททุกสตางค์
ส่วนตัวนะคะคุณพิสันบอกว่าไม่ได้ติดใจที่จะเอาความนะคะ
แล้วแต่ตำรวจว่าจะดำเนินการคดีอย่างไร
ตัวเองเนี่ยไม่ทราบจุดประสงค์อย่างเดียวเลยคือ
ได้เงินคืนได้เงินคืนก็ดีใจมากแล้วค่ะ
จะฝากขอบคุณ พี่ๆนักข่าว ครับทุกๆช่อง แล้วก็ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่ช่วยกันตาม
เงินมาคืนจนได้เงินคืนนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ แล้ววันนี้จะไปจ่ายค่าเทอมลูกต่อไปปะ ใช่ครับก็จะเอานำเงินก้อนนี้ไปจ่ายค่าเทอมลูก คิดว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้เอาเรื่องกับเขาตามที่ได้ให้ข่าวไว้ตั้งแต่แรก ยืนยันจริงๆแล้วก็ไม่ได้ติดใจ ดีใจที่ได้เงินคืนด้วยซ้ำ ก็ไม่ได้ ไม่ได้ติดใจเอาความ
ทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมพันธุ์ตำรวจโทสมยศคำจันทร์
เป็นรองผู้กำกับฝ่ายสอบสวนเนี่ยนะคะ
บอกว่าหลังจากที่ได้รับแจ้งความแล้วเนี่ย
ก็พยายามแล้วค่ะพยายามที่จะรวบรวมพยานหลักฐาน
เนี่ยคุณผู้ชมเสื้อแดงเนี่ยนะพยายามที่จะรวบรวมพยานหลักฐาน
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดตามตัวผู้ชายคนนี้เนี่ย
แล้วก็ไปขอสารอนุมัติออกหมายจับที่สุดก็เจอนะคะ
เจอทั้งคนทั้งเงินสามารถนำเงินมาคืนคุณพี่สันได้สำเร็จค่ะ